จังหวัดระยองรีสอร์ทแห่งหนึ่งเขาทำพิธีบวงสวงองค์พญานาค
แต่คุณรู้ไหมว่าทั้งเจ้าของทั้งแขกที่มาร่วมงาน
ก็ต่างฝันเห็นพญานาคเหมือนกันเลย
โอ้โห ดูท้องฟ้าสิคะเห็นไหมนี่ค่ะคุณทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในพิธีบวงสวงองค์พญานาค
ริมทานน้ำรีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่เลขที่ห้าสิบหมู่สองตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมา
จังหวัดระยองเขามีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็องค์พญานาคมาตั้งไว้ที่นี่นะคะ
โดยมีเจ้าพิธีที่เห็นก็คือเป็นผู้หญิงถึงสองคน ซึ่งระหว่างที่คนแรกกำลังทำท่าเลื้อยเลื้อยอยู่ที่หน้าองค์พญานาคเนี่ยนะ ครับ
แดดกำลังร้อนช่วงเที่ยงอะจู่ๆก็มีพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นมาและพอทำพิธีเสร็จนะคะ
มีฝนตกลงมาอย่างหนักอย่างหนักอย่างหนักเลย คุณ ไม่ได้ตกธรรมดานะ ตกหนักแบบเนี้ยโอ้โ ห ยังไง
แล้วคุณดูนะเจ้าพิธีเขาก็เข้าไปกราบที่หน้าองค์พญานาค
พอลุกขึ้นยืนรับน้ำจากปากพญานาคฝนหยุดตกทันที
แปลกใจมากเขาบอกนี่พอแบบสักพักนึงกราบพญานาคเสร็จ
พอรับน้ำฝนน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยฝนหยุดตกเลย
ต้องบอกว่าสร้างความประหลาดใจกับคนที่มาร่วมพิธีมาก
หลายคนจับกลุ่มพูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
มองหาซิว่าจะมีอะไรที่นำไปดูแล้วแบบต่อยอดได้บ้าง
อาจจะได้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันหน่อย
แล้วองค์พญานาคเลขหางประทัดที่จุดในพิธี
เขาว่ากันว่าเหมือนกันบ้างต่างกันบ้าง
ก็แล้วแต่ใครจะมองใครจะดูแต่คุณดูจู่ฝนก็หยุด
แล้วทางเจ้าของรีสอร์ทคุณนิพนธ์ดีการอายุห้าสิบหกปี

พ่อของเขาฝันเห็นพญานาคสีเขียวเลื้อยลงไปในทานน้ำ
แล้วก็ดันไปตรงกับที่ลูกค้าที่มาพักที่รีสอร์ทหลายคน
ที่เล่าให้ฟังว่าตัวเขาก็ฝันเห็นเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจว่าไปซื้อรูปปั้นพญานาคองค์นี้
ในราคาสามหมื่นบาทเอามาตั้งแล้วทำพิธีบวงสวง

นี่ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อที่นำมาเล่าสู่กันฟัง

ความเชื่อประเพณีพิธีอะไรแบบนี้